แล้วของหนูตัวนี้มีอะไรบ้างเหลืออะไรบ้าง

ไหม้หมดเลย อืม

นะจะลงเพจช่วยนะลูกเด้อ สู้ๆนะ

รับจ้างทั่วไปบ่ แล้วก็ส่งเสียเรียน ครับ

ครับ โอ้ไม่ไม่ไม่เรียนอยู่แค่ อ๋อ
แค่แค่สองคนคนนี้กับ กับตัวนี้ อ๋อ
คนอื่นเขาไปเขาเขาไปทำงานหมดแล้ว

เขาเรียกว่าบ้านอะไรอะ นะครับบ้านโนนกลางครับ

สามคน
มื้อจะสิกินเหล้า แต่ตอนนี้ว่าเฮาว่าบ่รู้เรื่อง เข้าใจเด้อ เออ แล้วก็ เออ ไปกับผู้ใหญ่แหละ เพิ่นสิพาไป. ผมไปกับผู้ใหญ่